เหตุนี้ฮะปลากระจายไปไม่ถึงตลาด

เพราะเป็นอุบัติเหตุที่สองสามีภรรยาขับรถมา
แล้วทีนี้มันเกิดอุบัติเหตุทำให้ปลาตกเต็มถนนไปหมด
ชาวบ้านเนี่ยมาเก็บกันใหญ่เลยนะฮะ
นี่แหละครับชาวบ้านชาวช่องกำลังช่วยกันเก็บปลาจำนวนกว่าร้อยกิโลกรัมออกจากถนน
หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถขนปลาชนกันบริเวณสี่แยกหนองหลักนะฮะ
ตำบลหนองหลักอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
แต่ต้องฟังให้ดีชาวบ้านไม่ได้เก็บไปเป็นของส่วนตัว
ไม่ได้เก็บไปเอาไปทำอาหารกินของตัวเองนะแต่
แต่ช่วยคุณลุงคุณป้าเจ้าของปลา
สงสารนะครับเพราะว่าทำปลาหล่นเป็นร้อยกิโลแบบนี้นะครับ
คือที่เกิดเหตุพบรถสองคันคือพลิกอัพสีขาว
คนขับซึ่งเป็นผู้หญิงยังมีอาการตกใจไม่กล้าลงจากรถครับ
ส่วนอีกคันนี้เป็นสองสามีภรรยาคุณลุงคุณป้า
เป็นรถขายปลาทีนี้โอ้โหทั้งคู่น่าเศร้าเลย
เพราะว่าปลาทั้งหมดที่ขนมากำลังจะไปส่งลูกค้า
คุณลุงคุณป้าบอกแบบนี้ครับบอกว่าบรรทุกปลามาจากกาลสิน
เป็นปลาพวกน้ำจืดแล้วฮะปลาขาวสร้อยปลาขาวน้อย
เอาไปส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านดุงนะครับที่จังหวัดอุดร
แต่พอขับมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกบ้านหนองหลัก
ขณะกำลังเลี้ยวเข้าตัวอำเภอชัยวานปรากฏว่ารถพลิกอัพคันสีขาว
ขับมาจากทางบ้านเหล่าสวนกล้วยวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วไม่เบรกเลยนะฮะ
ชนเข้าอย่างจังกับรถของลุงของป้านะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
ทำให้ถังปลากระเด็นตกปลาก็กระเด็นตกเต็มพื้นเหมือนกัน

ทีนี้ชาวบ้านที่ผ่านมาพบเห็นเหตุการณ์ก็เห็นใจ
พ่อค้าแม่ค้าขายปลาคุณลุงคุณป้าท่านนี้นะครับที่ต้องเดินทางมาทั้งไกล
น้ำมันก็แพงแถมยังมาเกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้ชาวบ้านมาช่วยเก็บเก็บทำไม

คุณลุงคุณป้าก็เลยขายให้ในราคาถูกฮะ

ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นใจคนขายปลา

ชาวบ้านทุกคนที่มาช่วยก็เลยลดราคาให้แบบนี้นะฮะ
เป็นเราเราก็คงช่วยซื้อนะคะเข้าใจเลย